ไปดูคลิปเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะกันตีกันกลางงานบวชเลยค่ะ
ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็มีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้เป็นคลิปนะคะ
แล้วก็นำไปโพสต์ในโลกโซเทียลเห็นชัดเลยค่ะ
วัยรุ่นชกต่อยกันมีเสียงปืนดังขึ้นมีเด็กชายอายุสิบสี่ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บด้วย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสาวเสียงอ้อนดอกอ้อสกุลนาโพสต์คลิปถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ
ขณะอยู่บนเครื่องขยายเสียงซึ่งกำลังมีงานบวชกันอยู่นะคะ
แห่นาคกันอยู่เลยค่ะแห่นาครอบหมู่บ้านที่บ้านสะครกตำบลหนองบัวสะอาด
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มก่อเหตุชกต่อยกันวิ่งไล่ทำร้ายกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น สองถึงสาม นัด
เด็กชายอายุ สิบสี่ ปีถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลบัวใหญ่ล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบติดตามจับกลุ่มกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
อายุนี่ตั้งแต่สิบสี่นะคะไปจนถึงยี่สิบสองปีมีอยู่เจ็ดคนด้วยกัน
ก็คือได้มีการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ในที่เกิดเหตุ สิบเอ็ด คันค่ะ
แล้วก็พอค้นตัวของกลางโอ้โหมีปืนปากกาขนาดจุดสองสองหนึ่งกระบอก
มีปืนปากกาขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอก
มีวัตถุระเบิดพันเทปสีดำอยู่อีกหนึ่งลูกนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ยังให้การสับสน
ไม่มีใครยอมรับนะว่าใครเป็นคนยิงปืน
ตำรวจจะตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็ต้องติดตามตัวผู้ที่ยังคงหลบหนีอยู่อีก
ประมาณสัก สามสี่ คนเพื่อนำตัวมาสอบสวนเช่นเดียวกัน
ส่วนหนึ่งส่วนหน้าของแม่